ดิฉันแบบว่ารู้สึกสะดุ้งในใจเลยว่า

การเวลาไปงานแล้วก็ไปขอยืม
ชุดโดยเฉพาะชุดราตรีเคยไหมคะ?

พี่มิวก็ยืมค่ะ แต่ที่ไปซื้อ

ร้านชุดราตรีร้านใหญ่ร้านดัง
นั่นเองเขาบอกว่ามีปัญหากัน
กับดาราสาวคนหนึ่งอุ้ยใบเป็นอักษรย่อเมื่อวานนี้ลุ้นกันยิ่งกว่าใบหวยอีกสนุกสนุกคุณ รู้แล้วค่ะนี่แหละเจ้าของร้านชุดวิวาชื่อดัง รู้หรือยังว่าเป็นใครตกลง
มีใจความดังนี้ค่ะเดี๋ยวจานให้ฟังนะคะ

จะมาใช้ชุดร้านผมผมคิดค่าเช่า

โพสต์ว่าผมคุณไม่อายหรอครับ
เข้ามาร้านผมทุกคนก็พูดกับคุณดี

ก็ไม่ว่าแถมน้องสาวคุณเนี่ยเป็นหมอยังมาโวยวายพุ่งเข้าจะมาตบ
พนักงานของผมเออรุนแรงขนาดนี้นะผมเองก็ให้หยุดและคิดว่ามันจะจบ
แต่น้องสาวคุณว่าร้านผมได้ยังไงครับในเมื่อสิทธิ์ของผมผมไม่ให้คุณใส่
แฮชแท็กต่อว่าผมทำไมครับแฮชแท็กต่ออย่ามาหาเรื่องแฮชแท็กต่อว่า
การโพสต์ของน้องสาวทำร้ายและทำลายชื่อเสียงบริษัทผมหากไม่รีบลบภายในวันพรุ่งนี้
ผมจะแจ้งความครับแฮชแท็กต่อทำไมเยอะจังที่สำคัญการโพสต์ของคุณมีเกี่ยวกับทีมงาน
ของกองถ่ายละครโดยแอบอ้างว่าทีมงานกองละครนำออกมาให้คุณใส่ฟรี
แฮสแท็กที่ไม่ใช่เรื่องจริงแฮสแท็กแถมคำเขียนหยาบคายเกินบรรยายโอ้ยมีเยอะแยะมากมาย
อ่านเยอะกว่านี้ก็คงเป็นรายงานแล้วล่ะ แฮชแท็กเขายาวจังเลยอะเออ แฮชแท็กคนนี้เยอะ
นี่ไงเฉลยเร็วอีกแล้วจะให้เดาหน่อยแป๊บนึงสิเออ
ก็นี่แหละค่ะเป็นน้องสาวของนักแสดงรุ่นใหญ่ดีกรีนางงามนะคุณกู้วาสิทธีค่ะ
พร้อมกับมีการเช็คอินสถานที่ที่เป็นห้องเสื้อดังดังกล่าวด้วยนะคะ

แล้วก็แฮสแท็กยาวเหยียดเป็นหางว่าวอีกเช่นกันนะฮะ

และแฮสแท็กอันนี้โพสต์โอ้โหแรงมาก
หน้าส้นจุดไปคิดเองส้นอะไรก็ไม่รู้

ต่อมาค่ะคุณหมอคู่กรณีเนี่ย
ได้มีการโพสต์ข้อความอีกครั้งในช่วงบ่ายวันนี้
เขาบอกว่าตามกระแสข่าวที่ออกมา
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะเรื่องนี้หมอไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย
ไม่มีเหตุการณ์ที่เขียนเลยตบอะไรไม่มีทั้งนั้น
อ้าวแล้วใครมโนอะ เออ เขาบอกว่าเหตุการณ์จริงนะ
คือพาไปตามนัดแล้วนั่งรอแล้วร้านเนี่ยมาหาว่าพี่จะเอาชุดเขาไปใส่ค่ะ
เราก็ปฏิเสธซึ่งเราก็ไม่ได้คิดจะใช้ชุดร้านนี้อยู่แล้ว
เราครบแล้วชุดตัวเองมีคนส่งให้ถึงที่
ของคุณหมอตัดใหม่จากร้านอื่นทุกชุดค่ะ
เหตุการณ์นี้แค่พาไปรับชุดตามที่เขานัดกันไว้เอง
แต่ส่วนใครที่ทำให้หมอเสียหายทนายจะเป็นผู้ดำเนินการ
พี่มิวอันนี้ดิฉันแอบงงนิดนึง บอกว่าคือไม่ได้จะไปเอาชุดร้านเขา โอ้ยเหนื่อยเลย
แล้วไปทำไมไปรับชุดไปรับชุดไว้ที่นัดไว้
แล้วชุดบอกว่าตัดมาแล้ว รับชุดให้คนอื่นเหรอ?
ของตัวเองบอกว่าตัดร้านอื่นมีชุดของตัวเองพร้อมแล้ว
แต่ไปรับชุดที่นัดไว้อาจจะรับชุดของคนอื่นหรือเปล่า
เขาบอกว่าไม่ได้จะใส่เองไม่ใส่ชุดร้านนี้อยู่แล้ว

ขอบคุณที่ทำให้กระจ่างนี่งงมาคืนนึง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ inbox เฟซบุ๊คส่วนตัว
หาคุณกู้วาสิทธีเพื่อสอบถามถึงกรณีดังกล่าว
เธอเองก็ตอบกลับมาว่าขณะนี้อยู่ต่างจังหวัด

แต่ถ้าจะกลับถึงกรุงเทพเมื่อไหร่
ยืนยันเลยจะรีบออกมาชี้แจงทันทีนั่นเอง
จะบอกว่าเมื่อคืนนี้ดิฉันแทบจะไม่ได้นอน
ส่องค่ะเพจดังใต้เตียงดารา

นุกเพจนี้คุณผู้ชมลองเข้าไปดูกันนะในเฟซบุ๊ค

หลายคนก็มาค่อยให้ข้อมูลป้อนมาเรื่อย
จนเฉลยทะดาคุณกู้วาสิทธี

ขอบคุณนักสืบโซเชียลทุกท่านนะคะ